อะไรขึ้นเมื่อพระเป็นโจรซะเอง บวชเป็นพระนะครับ
แต่ว่าติดพนันอย่างงอมแงมไม่มีตังหาตังจากไหน
ถอดผ้าเหลือง ไปปล้นไปจี้ไปชิงทรัพย์ทั้งหัวโล้นๆนั่นแหละฮะคุณผู้ชม
ตำรวจจับได้ไหมเอาไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
นี่คือจุดจบครับ ผู้เสียหายก็ชี้เลยนี่แหละหัวขโมย
หัวยังโล้นอยู่เลยนะครับ ตำรวจสภ.เมืองระยองรับแจ้งว่ามีคนร้าย
ลักษณะคือหัวโล้นครับไปก่อเหตุลักขโมยภายในบ้านของประชาชน
ก็ขี่ มอเตอร์ไซค์ ไปนะฮะ และหลังจากนั้นก็ ไปหนี กบดานอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองระยองนั่นแหละเอาแล้วสาเหตุ ที่ ตระเวน ลักทรัพย์นี่ยังไงฮะ
สุดท้ายจับกลุ่มได้ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในต่อจตุพรอายุ ยี่สิบ สาม ติดการพนัน ออนไลน์
พยายามจะขี่รถหนีแต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ
แล้วบริเวณเบาะในรถเนี่ยพอเปิดเบาะขึ้นปั๊บช่องว่างข้างในเนี่ย
ปรากฏว่าซ่อนพวกจีวอนสบงอะไรต่างไว้นะฮะแล้วมีไขควงด้วย
ก็เลยคุมตัวไปโรงพักเจ้าตัวสารภาพลักทรัพย์จริง
บ้านสองหลังที่มีผู้เสียหายเขาชี้ตัวนั่นแหละ
ยังบวชเป็นพระอยู่นะฮะอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่บ้านค่ายระยอง
บวชมาหนึ่งปีติดพนันงอมแงมเลยไม่มีตังค์จะไปเล่นพนัน
ตัดสินใจออกจากวัดยามวิการแล้วไปขโมยของของชาวบ้าน ลองฟังฮะ
เอาแล้วสาเหตุที่ ตะเวนลักทรัพย์นี่ยังไงฮะ

ติดการพนันออนไลน์ ติดมานานหรือยังฮะ
ติดนานแล้ว
แล้วที่ไปใช้ชีวิตในการบวชนี่ประพฤติตนแบบไหนยังไงครับ
คือต้องการหาเงินหรือไง

แล้วตอนนี้พอถูกจับได้แล้วรู้สึกยังไงครับ
ต้องรับผิดนะเราทำแล้ว
เมืองดีคุณอนุชิตนะคะบอกแบบนี้บอกว่าตอนกลับบ้านเนี่ยเห็นคนร้ายเนี่ยงัดประตูหน้าบ้านอยู่เลย
พอคนร้ายหันมาเห็นเขาก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ยังเข้าไปเอาทรัพย์สินในบ้านอีกหลังด้วยนะคะ

แน่นอนว่าเดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบก่อนนะคะ
แล้วก็แหม่สุดท้ายก็ไปรู้นี่แหละว่าเป็นพระสงฆ์จริง
ก็แจ้งให้ทางวัดทราบถึงพฤติกรรมแล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องของการลักทรัพย์ต่อไป

ทำให้ศาสนามัวหมองเลยนะฮะ ใช่ค่ะ